ตามคดีของกำนันนกกันหน่อยนะคะ
ก็คือคดีเกี่ยวกับการหัวประมูล
แล้วก็นำกำลังค่ะไปตรวจค้นหลายจุดที่นครปฐมหาหลักฐานเชื่อมโยง

จุดแรกที่ไปก็คือบ้านของนางพรนะคะอยู่ที่อำเภอเมือง
โทรศัพท์มือถือได้แปดเครื่องเอกสารการเคลื่อนไหวทางบัญชีแล้วก็สมุดบันทึกนะคะ
จุดที่สองคือร้านในอ้วนนะคะยึดโทรศัพท์มือถือได้สามเครื่อง
สมุดบันทึกที่มีหมายเลขบัญชีธนาคารและชื่อบัญชีค่ะ
จุดที่สามก็คือที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างนะคะมีเอกสารสัญญาจ้าง
ที่มีมูลค่างานตั้งแต่ สามสิบ ล้านบาทเอาไว้ตรวจสอบตำรวจยึดมาได้ ยี่สิบ แฟ้มด้วยกันนะคะ
จุดที่สี่ก็คือบริษัทเวลาจำกัด อยู่ที่นครปฐมเช่นกันนะคะ
ยึดเอกสารห้ารายการและจุดสุดท้ายจุดที่ห้าไปค้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นบ้านภรรยาของนายหน่องผู้ต้องหาคดียิงสารวัตรสิว
บ้านนี้นะคะตำรวจไปยึดโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้หนึ่งเครื่องนะคะ
เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประมูลและโทรศัพท์มือถือที่ยึดมาได้
ตอนนี้ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กำลังรอผลการตรวจสอบนะคะ
และการสืบสวนเนี่ยนะคะตำรวจเชื่อว่ามีการหัวประมูลค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจากการที่มีการซื้อมีผู้ซื้อซองเสนอราคาจำนวนมาก
แต่เวลายื่นซองประมูลเนี่ยมันเหลือแค่สอง สาม สี่รายเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ราคาชนะประมูลก็ชนะกันนิดหน่อยไม่มากนะคะ
กลุ่มที่เขาเชื่อกันว่ามีการจัดหัวประมูลเป็นบริษัทเอกชนค่ะ
พบว่าบางรายเชื่อมโยงกับหน่วยงานรัฐด้วย
ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่หาข้อมูลบริษัทที่เสนอราคาหรือซื้อซอง
แล้วก็ไปกีดกันไม่ให้เสนอราคาแข่งด้วยวิธีการต่าง
ซึ่งในวิธีการนั้นหนึ่งในนั้นก็คือการข่มขู่ด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังพบว่าบริษัทที่ซื้อซองกว่า ห้าสิบ บริษัทเนี่ย
มีพยานอยู่คนหนึ่งที่ให้การว่าเขาถูกข่มขู่
และบริษัทที่เหลือก็เข้าให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบกับคดี